ชนก็พร้อมที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจไทยก้าวสู่นวัตกรรม
สี่จุดศูนย์ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของความพร้อมนั้นก็น่าจะสามารถเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นช่วงปีหน้าค่ะ

นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
รับมอบผลสรุปการประชุมสัมมนาหอการค้าครั้งที่ สามสิบ
ผ่านสมุดปกขาวจากนายอิสระว่องกุศลกิจ ประธานกรรมการหอการค้าไทย
พร้อมขอบคุณภาคเอกชนที่มีความเข้าใจว่ารัฐพยายามผลักดันประเทศไปในทิศทางเศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์
ซึ่งแนวทางที่เอกชนนำเสนอในครั้งนี้ เชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตขึ้น
เพียงแต่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างการทำธุรกิจนำดิจิทัลเข้ามาใช้ในภาคสินค้าและบริการ
รวมถึงก้าวให้ทันเทรนด์ของโลกยุคใหม่
โดยคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไทยจะเริ่มเข้าสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อย่างแท้จริง
ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะยังคงชะลอตัว แต่ปีหน้าผมเชื่อว่าจะเป็นปีที่มันจะเป็นปีที่เริ่มไปสู่ การขับเคลื่อนอย่างแท้จริง นะครับ รัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีเวลาเหลือทำงานจริงๆเนี่ยประมาณหนึ่งปี ฉะนั้นจะไม่มานั่ง เสียเวลาหรือว่ามาต่อล้อต่อเถียงกับใครนะครับ เราจะขับเคลื่อนทุกโครงการที่เราวางรากฐานไปในปีนี้ เราหวังอย่างยิ่งว่า
แทนที่จะพึ่งพาแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว
และจะช่วยให้เกิดการส่งออก การลงทุน ส่งผลให้เศรษฐกิจเติบโตมากขึ้น
ขณะที่นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เชื่อว่า
การเปลี่ยนผ่านจากไทยแลนด์ สามจุดศูนย์ ไปสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
จะต้องมี สาม กลไกในการขับเคลื่อน คือการสร้างความมั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืน
โดยบทบาทสำคัญอยู่ที่นักธุรกิจรุ่นใหม่
โดยมีหอการค้าไทยเป็นพี่เลี้ยงเพื่อให้เข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุด
นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
เผยถึงยุทธศาสตร์ที่จะทำให้ภาคการท่องเที่ยวก้าวสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
มีทั้งหมด ห้า ยุทธศาสตร์ด้วยกัน ซึ่งจะเน้นยุทธศาสตร์ที่ สี่ และ ห้า
รวมถึงแก้ไขปัญหาธุรกิจผิดกฎหมาย บูรณาการการบริหารและการจัดการ
พร้อมฝากถึงเอกชนโดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวให้ตั้งใจทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ
เพราะเป็นสิ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศโดยการสร้างรายได้จากการจ้างงานค่ะ